น้องเทคโนเทคนิคอาชีวะถ้ายังไม่หลับ

คือต้องไม่มองพี่อุ๋ยคือมองไม่ได้

เขามองหน้ากันกลุ่มหนึ่งนั่งกินลูกชิ้นทอดอยู่
อีกกลุ่มนึงเดินออกมาจากหอพัก

อีกฝ่ายบอกอ้าวก็มามองก่อนทำไม

แต่ฝั่งที่นั่งกินลูกชิ้นทอดอยู่เนี่ยน้อยกว่ามีสี่คน
ถูกไล่ยิงไล่ฟันนะฮะ

นั่งกินลูกชิ้นทอดอยู่ดีเกือบตายดูสิ

กลุ่มที่กินลูกชิ้นทอดสี่คนเนี่ย
คือคนที่ถูกยิงเนี่ยกระสุนนี่ทะลุคอนะฮะ

จะเห็นกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ย

อันนี้อันนี้ตอนที่กำลังเดินไปอยู่เห็นไหมอ่า
เขาบอกเขาไปกันสักเจ็ดแปดคนได้

เขาบอกผมก็ตั้งใจจะเดินไปปากซอยเฉย
ไปถึงไปเจออีกกลุ่มนึงนั่งกินลูกชิ้นทอดอยู่

ฝั่งนั้นก็บอกกลับว่าก็มามองหน้าก่อนทำไม

เดี๋ยวจะเห็นช่วงที่วิ่งย้อนกลับเข้ามาในซอย
คือกลุ่มก่อเหตุเนี่ยวิ่งนี่
อันนี้คือไปยิงกับไปฟันเข้ามาแล้ว

แต่ละคนอาวุธในมือนี่แบบโอ้โห
นี่พกมีดอย่างนี้มันไม่แทงขาตัวเองบ้างเหรอ

ขา โอ้โห อะไรกันนี่
นี่อันนี้วิ่งช่วงที่ก่อเหตุมาแล้ววิ่งหนีกัน

อยู่ฝั่งตรงข้ามเทคนิคประจวบคิริขัน

ที่ถนนสละชีพจังหวัดประจวบคิริขัน

ชื่อชนละทีชั้นเจ้าชื่อเล่นชื่อฟินอายุยี่สิบฟินนี่ถูกฟันเข้า
ศีรษะหนึ่งแผลจมูกหนึ่งแผลแล้วก็กลางหลังอีกหนึ่งแผลนะฮะยังเจ็บหนัก
อยู่นะครับอีกคนนี้หนักกว่าตอนนี้สาหัสนะครับชื่อนรงกรเพ็ญสุข
สาหัส โอ้โหนี่ฮะ ตอนนี้ต้องส่งเข้ามาที่ศิริราชที่กรุงเทพนะ ค่ะ
เราลงพื้นที่ไปนะครับก็อย่างที่เห็นแล้วฮะภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือช่วงสักสิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีเมื่อวานนี้หน้าหอพักแห่งหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งเดินออกไปหน้าซอยหน้าซอยมีร้านลูกชิ้นอยู่
อันนี้เจ็ดคนเดินออกไปหน้าซอยนั่งอยู่สี่คนนั่งกินลูกชิ้น
หลังจากนั้นก็มีเรื่องมีราวกันกับกลุ่มคนที่นั่งกินลูกชิ้น
กลุ่มที่นั่งกินลูกชิ้นนี่จังหวะนั้นนี่โดนเข้าไปก่อน
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมีมีดฟันเข้าไปก่อนแล้วก็วิ่งหนีเพราะว่าคนเขาน้อยกว่า
เขามีสี่คน จังหวะวิ่งหนีนี่ถูกยิงเข้าไปอีก ก็เลยเจ็บไปสองคน
ที่เหลือก็วิ่งหนีกันไปได้ แล้วพวกก่อเหตุก็วิ่งย้อนกลับไป
แล้วก็หลบหนีไป เราได้คุยกับเพื่อนของคนเจ็บนะฮะเพื่อนฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเลิกเรียนกันก็มานั่งกันกินลูกชิ้นทอดกัน
นั่งกันสี่คนก่อนกลับบ้าน ระหว่างนั้นกลุ่มเจ็ดคนเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
เดินผ่านมา แล้วถามมายังกลุ่มพวกเขาบอกมองหน้าทำไม เท่านั้นแหละฟินฟินคือคนที่ถูกฟันนะคุณเขียนมาสอน
ก็เลยลุกขึ้นไปแล้วไปคุยกับคนที่เกาะกลุ่มคนที่ก่อเหตุ ลุกขึ้นมาคงไปถามกลับ
เหมือนที่ฝั่งก่อเหตุเขาบอกว่ามาถามกลับว่าก็มองหน้าก่อนทำไม ก็เลยชกกันแล้วอีกฝั่งหนึ่งมีมีดด้วย
มีปืนด้วยนี่ฮะ หลังจากนั้นเนี่ยตอนที่พยายามวิ่งหนีกันฟินนี่ถูกถูกฟันก่อนนะฟินถูกฟัน
รอด ตอนที่จะวิ่งกลับเข้าวิทยาลัยเนี่ยริว ถูกปืนยิงใส่หลังทะลุคอฮะ ล้มลงกับพื้นต่อหน้าต่อตาเพื่อน
แล้วไปฟันเพื่อนต่อครับ
ไม่เคยครับ แล้วทำไมจู่ๆเขาถึงมาต่อยเราแล้วก็ เรื่องมองหน้า ส่วนพ่อค้าร้านขายลูกชิ้นนะครับบอกว่ามีนักศึกษา
หลังเลิกเรียนกลุ่มคนก่อเหตุเดินผ่านมา
แล้วก็นั่นแหละมีปัญหากันเรื่องมองหน้ากัน
ชกต่อยกันไล่ฟันกันแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ท่านผู้ชมครับล่าสุดเย็นที่ผ่านมานะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุมามอบตัวกับตำรวจสพเมืองประจวบคิริขันแล้วนะครับ
ก็มาทั้งเจ็ดคนนั่นแหละ โดยมีสองคนยอมรับว่าเป็นคนฟันกับคนยิง
คนแรกเนี่ยชื่อตะวันนะอายุสิบเจ็ด อยู่ปวชสองเทคนิคประจวบคีรีขันธ์
นี่เขาเรียนที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย อีกคนนึงก็คือ กล้า กล้านี่เป็นคนฟัน
นะอันนี้เป็นมือฟัน อันนี้เรียนกศน เรียนกศน นะฮะ ทั้งสองคน
เนี่ยยอมรับว่าก่อเหตุจริงถามว่าไปทำเขาทำไมเขาบอกมันเริ่มมาจากฟินอะ
คนที่ถูกฟันที่ลุกขึ้นมาที่เขาถามไปว่ามองหน้าทำไมเนี่ย
ลุกขึ้นมาแล้วเกิดเหมือนกับมาหาพวกเขาแล้วมาต่อยเขาก่อนอันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
ตอนแรกผมขอตังค์เพื่อนซื้อลูกชิ้น ผมก็เดินไปตรงร้านลูกชิ้น
เห็นมองหน้าเขาเหม็นกันแล้วนะครับทีนี้ผมก็ไม่ได้อะไร
ทีนี้หันไปดูทีมันลุมเพื่อนผมอยู่ ผมก็เลยเข้าไป คือเราไม่
นี่บอกทีแรกว่าจะไม่ฟัน คือน้องต้องดูไว้เป็นตัวอย่างเลยฮะ
โดยเฉพาะน้องน้องที่ดูอยู่นะเราไปฟันเขาเราไปยิงเขาเนี่ย

เพื่อนมาติดคุกกับเราหรือเปล่าใช่ไหมต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งน้องคนเจ็บเขาด้วยนะ
เขายังให้การไม่ได้นะทางฝั่งนี้หาว่าเขาแบบไปต่อยเขาก่อน
ไปหาเรื่องเขาก่อนเพื่อนของผู้ก่อเหตุคนหนึ่งบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดจากกลุ่มคนเจ็บมามองหน้ากลุ่มพวกเขาก่อน
กลุ่มพวกเขาตอนนั้นเจ็ดคนเนี่ยจะเดินไปรับเพื่อนที่เรียนอยู่ที่เดียวกับฝั่งคนเจ็บอะนะ
แล้วกลุ่มคนเจ็บนั่งกินลูกชิ้นทอดอยู่มามองหน้า
ก็เลยถามไปว่ามองหน้าทำไม
แล้วฟินคนที่ถูกฟันก็ถามกลับมาว่าก็มามองหน้าเขาก่อนทำไม
ก็เลยไม่พอใจก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้น
เขานั่งอยู่สี่คนแล้วผมก็ยืนรอเพื่อนอยู่
ทีนี้ผมหันมาเขาผมก็เห็นเขามองหน้าผมอยู่แล้ว
ทีนี้ผมถามเขาว่ามีอะไรเปล่าครับ
แล้วเขาก็เดินไปถามเพื่อนผมคนชื่อกล้อง
แล้วทีนี้เขาก็เดินกลับมาถามผมว่าเมื่อกี้พูดอะไร
ผมก็เลยถามว่าผมก็เลยบอกไปว่าผมพูดว่ามีอะไรเปล่าครับ

แล้วเขาก็ถามผมว่ามีอะไรป่ะครับผมก็บอกไม่มี
แล้วผมก็ต่อยหน้าเขาแล้วเขาก็ลุมผมสี่คนแล้วเพื่อนผมก็เข้ามาช่วย
ก็ผมรู้สึกผิดครับผม
ก็ถ้าจะให้เคลียร์ผมก็เคลียร์ได้ครับครับ

เพราะผมไม่ได้ตั้งใจที่ให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ
แต่น้องคนนี้กับน้องคนฟันก็ให้ข้อมูลไม่ตรงกันด้วยนะ
คือเอาเป็นว่าฝั่งน้องไปยิงไปฟันเขาอะ

นี่ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะฮะ
ส่วนพวกที่เหลือเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขยายผลก่อน

เดี๋ยวขยายผลกันว่าทำความผิดแบบไหนอะไรยังไงบ้าง